คุณผู้ชมครับคุณยายวัยแปดสิบสี่ปีนะแกหูตึงตาฝ้าฟางแทบจะมองไม่เห็น
อยู่ที่อุดรธานีนะฮะวิ่งมาขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน
บอกถูกคนในครอบครัวเนี่ยทำร้ายทีนี้พอเพื่อนบ้านจะไปช่วยเนี่ย
คนที่บ้านก็ตามมาอีกจนมีความชุลมุนวุ่นวายเกิดขึ้น
แต่ความจริงแล้วมันจะเป็นยังไงกันแน่เนี่ยนะฮะไปดูเหตุการณ์ตรงนี้ก่อนนะครับ
เจ้ายังมาแต่งแม่ ที่มาตีแม่เงินเอาแม่แล้วมึงตีแม่กูตีแม่มึงกัน
นั่นคุณยายก็อยู่ข้างในนั่นครับทุกผู้ชมครับ
คุณยายทองนะฮะอายุแปดสิบสี่ปีนะครับ
เสื้อสีฟ้านะครับกับหลานของแกนะฮะเสื้อสีม่วงชมพูเนี่ย
นี่ฮะแกบอกแกถูกลูกสะพ้ายกับหลานเนี่ยตีเข้ามา
อ่าก็เลยมาขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน
พอมาถึงบ้านเพื่อนบ้านก็มีเนี่ยฮะทางลูกสะพ้ายกับหลานก็ตามมา
เดี๋ยวจะมีลูกชายคุณยายเสื้อดำเนี่ยที่มาด้วยนะฮะ
เพื่อนบ้านก็ต้องเข้ามาช่วยกันชุลมุนวุ่นวายไปหมด
สุดท้ายชาวบ้านต้องแจ้งผู้ใหญ่บ้านแล้วก็แจ้งตำรวจนะฮะ
ให้มาระงับเหตุ ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คุณยายทองเนี่ยแกบอกว่าแกมีลูกอยู่คนเดียวเป็นลูกชายนะ
ลูกเนี่ยไปแต่งงานนะแล้วก็มีหลานอีกสองคน
ยายเองเนี่ยเคยมีบ้านของตัวเองแล้วยายบอกยายเนี่ยขายบ้านนะ
เพื่อเอาเงินมาให้ลูกชายเอาไปใช้หนี้ ทีนี้พอไม่มีบ้าน
ก็หวังว่าจะอาศัยอยู่กับลูกชายแล้วก็ลูกสะพ้ายแล้วก็หลานนี่แหละ
กลายเป็นว่าพอมาอยู่กับเขาเนี่ยถูกลูกสะพ้ายกับหลานเนี่ย
อันนี้ยายเขาอ้างนะบอกถูกด่าทอสาบแช่งทำร้ายร่างกาย
คราวนี้หนักที่สุดต้องหนีมาขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน
ตีมันก็ตีตะพัดไปอยู่
นี่เขาตัดสิขากูสิขา มือมันสิตีเก็บ
หลายนั่นมันตีแต่ทั้งทั้งนี้ทั้ง
ยายแกเล่าว่าอย่างนี้นะครับนี่บอกเจ็บไปหมดเลย
เห็นคุณยายทองเนี่ยแกถูกรุมทำร้ายมานะแล้วแกมาล้มลงอยู่แถวบ้านนะ
ยายก็มากอดขาเพื่อนบ้านอีกคนนึงขอความช่วยเหลือสภาพเนี่ยแบบเขียวช้ำทั้งตัว
ทั้งแขนทั้งขาบวมเป็นจ้ำไปหมด จากนั้นลูกสะใภ้ของยายนะก็ จะมาลากยายเนี่ยกลับเข้าไปในบ้าน ค่ะ
เพื่อนบ้านเขาอ้างว่าดูเหมือนจะเมาด้วยแต่ยายไม่ยอมไป
ก็ขอให้เพื่อนบ้านเนี่ยช่วยยายบอกไม่อยากกลับไปยายกลัว
เพื่อนบ้านเลยต้องช่วยกันแจ้งผู้ใหญ่บ้านนะแล้วก็พายายไปแจ้งความกับตำรวจ
ก่อนจะส่งตัวไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล คือคนในหมู่บ้านเขาบอกว่า
มักจะได้ยินคุณยายเนี่ยถูกคนในบ้านเนี่ยดุด่าเป็นประจำหรือว่าทำร้ายด้วยอันนี้ชาวบ้านเขาอ้างมานะฮะ
เราต้องฟังทางฝั่งครอบครัวคุณยายด้วยนะลูกชายคุณยายนะครับมีอาชีพขายอาหารเร่ตามหมู่บ้าน
บอกว่าโดยปกติที่บ้านเนี่ยก็อยู่กันนี่แหละเขาเนี่ยอยู่บ้านภรรยานะนะอยู่บ้านภรรยา
ส่วน เงินต่างเนี่ยที่แม่เคยให้เนี่ยที่ยายบอกขายบ้านเอาเงินมาให้ลูกใช้หนี้เนี่ย
เขาไปใช้หนี้กองทุนหมู่บ้านหมดแล้วนะเพราะฉะนั้นการมาอยู่บ้านภรรยาเนี่ย
เขาก็ไม่ได้มีสิทธิ์มีเสียงอะไรมากแม่มาอยู่ด้วยแม่ก็ไม่ได้มีรายชื่อในทะเบียนบ้าน
วันเกิดเหตุเนี่ยเขาไม่ได้ตามไปทำร้ายแม่นะไม่มีใครทำร้ายแม่
ที่ตามไปกันเนี่ยคือพยายามจะพาแม่กลับบ้าน
ริงคือฟังมาต่อไป ก็คือยังเรามาอยู่ในบ้านหลังนี้เนาะเรามาผู้นี้เป็นเจ้าเจ้าบ้าน ผมกับแค่เป็นผัววันนั้นแต่ว่าบ่มีสิทธิ์อยู่ในบ้านหลังนี้คือหมายความว่าคือผมสำเนาทะเบียนบ้านผมก็บ่ได้อยู่นี่ ยายข้องผู้เป็นเมีย กับบ่มีสำเนาทะเบียนบ้านกับซื้ออยู่ในบ้านหลังนี้
ส่วนลูกสะพ้ายเนี่ยเราก็ต้องถามนะ
ลูกสะพ้ายบอกว่าที่เห็นเนี่ยไม่มีใครทำร้ายแม่เลยนะ
แม่สามีของเธอเนี่ยเอาถามว่าเอาแล้วร่องรอยบาดเจ็บอะ ค่ะ
บอกว่าก็แม่เขาตกแคร่ไม้เอง
แล้วที่ผ่านมาเธอยืนยันว่าเธอดูแลแม่สามีอย่างดีมาตลอด
ถามว่าทำไมต้องพูดเสียงดังด้วยล่ะ
ก็แกหูตึง แล้วตามองไม่ค่อยเห็น
ก็เลยต้องพูดเสียงดังยืนยันว่าไม่เคยทำร้าย
นี่ฮะเราก็ไปถามให้ทั้งสองฝั่งนั่นแหละ ค่ะ